คุณผู้ชมค่ะมาที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่า
บ้านนี้บอกเลยว่ามูเต็มที่

เดินสายมูจนได้ลูกคุณผู้ชม
อันนี้เรื่องจริงนะคะไม่เกินจริง
เห็นสาวนิวค่ะตั้งท้องห้าเดือน

คนคงคิดว่าอุ๊ยมูจนสมหวังแล้ว
สงสัยต้องเบรกเรื่องมัวไว้ชั่วคราว

คุณคิดผิดจ้ะท้องใหญ่
แค่ไหนก็ต้องเดินสายแก้บนนะคะคุณ

บอกว่าเตรียมเคลียร์คิวเลยเดือนนี้
บินไปแก้บนที่เชียงใหม่เจ้า

อาจจะแบบเป็นทริปทิ้งทวนก่อนคลอดนะคะ
ที่ฉันเห็นทริปที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันโอ้โห

นี่ฉันท้องอยู่เออเดือนนี้คุณผู้ชม

พร้อมอัปเดตเลเวลความมูของคุณภรรเมีย

ภรรเมียค่ะเกี่ยวกับเลิกคลอดลูกไม่มีอะไรมากค่ะ

ก็ไปมาก็ไม่ได้ปรึกษาหมอธรรมดานะ
ไปปรึกษาหมอดูสามหมอไปเลยจ้า

เลิกงามยามดีหรือช่วงเวลาไหนดีที่จะแบบน้องออกมา
แล้วสมบูรณ์ขอให้นำทรัพย์นำโชคต่างมาให้พ่อกับแม่แล้วกันนะลูกนะ
เดือนนี้ผมยังต้องให้คิวเขาสองวันเลย

วันเพื่อจะไปแก้ชงให้เขาสบายใจ

ก็แค่ชงแก้บนไปบางที่มาแล้ว
แต่ก็กลัวจะไม่ครบ ก็เลยบอกว่าไปหนามหลวงไหมเธอ
แล้วก็จัดครบเซ็ตชุดใหญ่แล้วก็ไหว้ทีเดียวเลย
ไม่ใช่ไงกว่าจะได้ลูกมาก็บนหลายที่เหมือนกันไง

ในงานเดียวกันคุณพ่ออีกคนค่ะคือคุณมิกกี้

บอกเลยคุณพ่อแข็งแรงมากนะคะ
กระโดดไปด้วยนะคะอุ้มคุณลูกไปด้วยค่ะ

สมแล้วจริงนะคะที่เป็นลูกสาวของคุณแม่เจนนี่น่ารักเนาะ
จริงไม่เชื่อดูนะคะโพสต์ระหว่างที่แชร์ภาพของคุณพ่อมิกกี้ได้เลย
โอ้โหคิดท่ามาเป็นอย่างดีคุณผู้ชมค่ะ

และในงานนี้เองผู้สื่อข่าวของเราก็ตาดี
เห็นคุณแม่ของสาวเจนนี่
ตามมาดูแลหลานด้วยตัวเองเลยค่ะ

เห็นแบบนี้แล้วอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ประเด็นข่าวเมาส์ข่าวมอยข่าวลือว่าเขารักเนี่ย

ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นคุณผู้ชม ค่ะ